ไปดูเหตุการณ์ที่อุดรธานีค่ะคือคนร้ายเนี่ยนะผู้เสียหาย
ฉายาให้เองเลยว่าโจรสไปเดอร์แมนแน่
ไปเดอร์แมนเลยเหรอ โอ้โหเพราะปีนป่ายเก่งค่ะ
คนนี้ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออาศัยจังหวะไม่มีคน
คุณผู้ชมนึกภาพตามนะย่องเข้าหลังร้าน
ต่อเก้าอี้ปีนไปที่ห้องซ่วมเจาะฝ้าเพดานห้องนอน
โรยตัวลงมาแล้วก็กวาดทรัพย์สิน ไป โอ้ โห
สไปเดอร์แมนปะล่ะเจ้าของร้าน
ฉายาให้เลยเนี่ยเขาก็พาไปชี้จุดร่องรอยเนี่ยค่ะ
เข้ามาทางช่องฝ้าตรงนี้ เมื่อช่วงเช้าเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจสพเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนร้ายงัดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ที่บริเวณถนนทหารเขตเทศบาลนครอุดรธานี
เป็นเพลิงร้านก๋วยเตี๋ยวริมถนนนะคะ
เจ้าของร้านชื่อว่านายสุรวิทย์เพิ่มขุนทศอายุสี่สิบสาม
ก็นำเจ้าหน้าที่ตรวจเลยร่องรอยที่คนร้ายงัดแงะเข้าไป
คือคนร้ายใช้เก้าอี้ไม้สองตัวตั้งซ้อนกันค่ะ
แล้วก็ปีนขึ้นหลังคาห้องซ่วม แล้วก็ข้ามไปเจาะฝ้าเพดานห้องนอน
แล้วก็โรยตัวลงมา ขโมยของค่ะนี่ทรัพย์สินเขากระจัดกระจายเลยนะคะ
ของที่หายไปก็มีพระเครื่องที่เก็บสะสมเอาไว้สิบกว่าองค์เลยนะคะ
มีเงินเหรียญในตะกร้าที่เตรียมเอาไว้ทอนเงินให้กับลูกค้าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ตัวนายสุรวิทย์เจ้าของร้านบอกว่าตัวเขากับภรรยาเช่าพื้นที่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาห้าปีแล้วค่ะ
เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นก่อนหน้านี้มีหลานชายนอนเฝ้า
แต่ตอนนี้หลานชายลางานกลับไปเยี่ยมบ้านที่มหาสารคามไม่มีคนเฝ้าร้าน
เมื่อวานนี้ปิดร้าน ทั้งคู่ก็กลับไปนอนที่บ้าน
พอเช้าปุ๊บก็มาเปิดร้านสิ่งที่สังเกตเห็นว่ามันผิดปกติก็คือ
ในห้องซ่วมมีเก้าอี้สองตัววางซ้อนกันอยู่เฉยเลยอะค่ะ
ภรรยาเข้าไปห้องนอนอ้าวข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจาย
แล้วก็มีของหายไปจริง
โจรสไปเดอร์แมนครับ เขารื้อฝ้าแล้วก็โรยตัวลงมาค้นหาทรัพย์สินในห้องครับ ที่เสียดายที่สุดเป็นอะไรฮะ เป็นพระเครื่องครับพระเครื่องนี่เสียดายมาก เป็นหลวงปู่ทองคำครับชื่อว่าหลวงปู่ทองคำสุวโจ แก มีสำนักอยู่ที่สุรินทร์ที่หนึ่งแล้วก็พิษณุโลกที่หนึ่งครับ
เป็นเนื้อเงินผมบูชามาก็สี่พันบาท

อยากฝากให้ตำรวจ นำจับผู้ร้ายให้ได้แล้วก็ อยากได้คืน
เบื้องต้นนะคะคาดว่าคนร้ายน่าจะไปดูลาดเหลาเอาไว้ก่อน
ช่วงนี้คงรู้ว่าร้านนี้ไม่มีคนนอนเฝ้าครับแล้วพอเจ้าของปิดร้านปุ๊บ
คนร้ายก็มาเลยแล้วร้านเป็นอยู่ริมถนนนะคะ
ไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดอะไรมีแค่แสลนสีเขียวปิดรอบร้านเอาไว้นะคะ
ตอนนี้ก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดใกล้แถวนั้น
ก็ไล่ดูว่ามีร่องรอยของคนร้ายที่หลบหนีไปพื้นที่ไหนยังไงบ้าง อืม
มันจะรู้ได้ยังไงว่าเจ้าของร้านเขาไม่อยู่คืนนี้
มันคงเฝ้าสังเกตอยู่แหละ อ่าแล้วก็เข้าห้องน้ำก่อนปีนฝ้าไปเข้าห้องนอนอย่างเงี้ยนะครับ